อะยังอยู่ที่เรื่องของหมาจรจัดไปที่มรยอง
คุณผู้ชมครับผู้ชายคนหนึ่งเขากำลังไล่ตีหมาจรจัดห้าตัว
มันอาจจะไปเกะกะบ้านเขาหรือว่าไปไล่กัดเขาก็แล้วแต่
ทีนี้ห้าตัวเนี้ยมันวิ่งไปกลางถนนอ่า
จังหวะนั้นมีคุณแม่ท่านหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง

วิ่งไปชนรถของเขาเขาก็เสียหลักหักหลบแล้วก็ตกข้างทางไป
บาดเจ็บเขาถามว่าเหตุการณ์เนี้ยใครจะเป็นคนรับผิดชอบ
นี่ไงคนที่ไล่หมารับผิดชอบได้ไหม
แต่หมานั้นเป็นหมาจรจัดหรือเธอเองต้องรับผิดชอบตัวเอง
เพราะเธอหลบหมาแล้วตกข้างทางเองหรือยังไง
ของดิฉันก็ปัญหาหมาจรจัดของคุณนี่ก็ปัญหาหมาจรจัดเห็นไหม
แล้วมันจะแก้ไขปัญหายังไงเพราะว่าคนที่ไล่หมาก็บอกว่า
ก็หมาไปชนรถคุณเองคุณหักหลบไปเอง
ตัวแม่บอกว่าอ้าวก็คุณไล่หมามาชนรถฉัน
เนี่ยเถียงกันไม่จบฮะ ปัญหาเป็นงูกินหางเลยนะ
ไข่กับไก่อะไรเกิดก่อนกันคล้ายกันเลยอะ นะฮะ
คนเจ็บที่ไปแจ้งความนี่คือนางนรมนนิคมเขตอายุสามสิบเก้า
ปีครับไปแจ้งความที่สพเมืองระยองก็บอกว่า
ก็ช่วงบ่ายของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
ดิฉันก็ขี่รถจักรยายนพ่วงข้างคันนี้
จะไปขายปลาทูที่ตลาดนิคมพัฒนา
แต่พอไปถึงที่บริเวณหน้าอนามัยบ้านดอน
ตอนนั้นเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งเป็นถึงผู้อำนวยการโรงเรียน
กำลังไล่ตีหมาอยู่ครับริมถนน
หมาห้าตัวแล้วมันก็วิ่งหนีออกไปกลางถนนครับ
จังหวะนั้นเธอขี่รถมาพอดีนะฮะแล้วหมามันวิ่งไปชน
มันหลายตัวเธอก็หักหลบใช่ไหมหักหลบ
เสร็จปุ๊บเสียหลักรถเวียงตกไปข้างทางนะฮะ
ลูกสาวนอนอยู่ในส่วนพ่วงโอ้โหใบหน้ากระแทกเหล็กสิครับ
บาดเจ็บนะฮะมีเลือดออกด้วย
เบื้องต้นเธอเองบอกว่า ก็พยายามคุยกันกับท่านผอคนนั้นแล้ว

แต่กลับได้คำตอบว่าพาลูกสาวไปทำแผนแล้วกัน
อนามัยใกล้ไปนะฮะแถมปัดความรับผิดชอบด้วย

แล้วก็หาว่าเอ้าก็หมามันวิ่งออกไปชนเองอะ
ตอนนั้นเขาบอกว่ามีพลเมืองดีช่วยไปแจ้งกู้ภัยให้
แล้วก็นำลูกสาวไปส่งที่โรงพยาบาล
แล้วคุณหมอต้องเย็บไปถึงสิบหกเข็มด้วยกัน

คือเขาไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับหนู

ก็พี่ไล่หมาออกมาไงรถถึงเออหมาถึงได้มาชนรถหนูไง
ลูกหนูถึงได้เป็นอย่างนี้ไงเพราะพี่ไล่ตีหมาออกมา
แล้วเขาก็ยังพูดว่าเดินไปเย็บอนามัยสิ
เสียตั้งไม่กี่บาทหรอกหนูก็เลยบอกว่าไม่ค่ะ
หนูจะรอกู้ภัยพอจอดรถได้ก็

พยายามติดต่อไปยังผอโรงเรียนคนนั้นให้ช่วยรับผิดชอบหน่อย

ก็ยังไม่มีการติดต่อกลับมาจากพอท่านนั้นที่เป็นคนไล่หมาไปนะฮะ
แล้วก็เดี๋ยวนำใบเสร็จทั้งหมดไปฝากไว้ที่ครูประจำชั้นของน้อง
นะเพราะว่าเหมือนกับว่าเป็นผอที่น้องเรียนอยู่ด้วยซ้ำไปนะฮะ
โรงเรียนเดียวกันแล้วก็อยากวอนให้ออกมารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือเรื่องแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ไม่เคยมีคนถูกหมากัดแล้วเขาไปฟ้องร้องใครรู้ไหม
ฟ้องเทศบาลแต่คดีนี้ยังไม่ถึงที่สุด
ว่าตกลงแล้วเนี่ยเทศบาลจะต้องเป็นคนที่รับผิดชอบหรือเปล่า
ที่ไม่ดูแลหมาจรจัดให้ดี เออนะฮะ ค่ะ น่าสนใจนะคะ
ถ้าเกิดว่าคดีถึงที่สุดแล้วดีกาออกมาเนี่ย
ก็จะเป็นบรรทัดฐานให้กับกรณีอื่นต่อไปได้ด้วย
เดี๋ยวถ้าสมมุติคดีนี้เรียบร้อยดีแล้วผมจะตามผลของคดีมาแจ้งให้ทราบนะครับ